การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่กำลังจะเริ่มขึ้น
ก็ทำให้นักวิชาการเป็นห่วงครับว่าปีนี้
จะมีการเล่นพนันกันมากที่สุดในรอบ สิบ ปี
มูลค่าการเล่นพนันอาจจะสูงเกือบ หกหมื่น ล้านบาทนะครับ

บางส่วนจะใช้วิธีขอเงินผู้ปกครอง
รวมไปถึงกู้ยืมมาเพื่อเล่นพนันด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายช่วงฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก พบว่า
จะมีการใช้จ่ายนอกระบบเศรษฐกิจ
หรือพนันฟุตบอลเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามจุดเจ็ด
คิดเป็นมูลค่า ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
เทียบกับการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อสองปีก่อน
ครั้งนั้นมูลค่าเงินพนันอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท

คนรู้จักมีพฤติกรรมการเล่นพนันฟุตบอล
โดยส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดห้า

และใช้จ่ายพนันฟุตบอลต่อนัดเฉลี่ย สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท

เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่
ถือเป็นการใช้จ่ายที่สูงที่สุด
จากที่ทำการสำรวจในรอบ สิบ ปี

ผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่า
สาเหตุที่มีการใช้จ่ายเล่นพนันเพิ่มขึ้น

เน้นเพื่อความสนุกและเป็นแฟชั่น

ส่วนใหญ่เป็นรายได้ตามปกติ
รองลงมาเป็นเงินออมรายได้พิเศษ
นอกจากนี้ยังมีการขอเงินผู้ปกครองมาใช้จ่าย

เมื่อมีคนมาเล่นการพนันฟุตบอลมากขึ้น

จะเกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม

และก่อให้เกิดการพนันผิดกฎหมายมากยิ่งขึ้น
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัย
หอการค้าไทยได้เสนอให้ภาครัฐ
เข้ามามีส่วนร่วมในการปราบปรามโต๊ะพนันบอล

และเพิ่มความเข้มงวดด้านกฎหมาย
เพื่อให้ผู้กระทำผิดเกรงกลัว

ในการให้ข้อมูลเบาะแสต่าง
และเน้นรณรงค์ให้เยาวชน
รับรู้ถึงโทษของการเล่นพนัน
โดยย้ำให้ชมเพื่อความบันเทิง
นอกจากนี้ข้อดีของฟุตบอลยูโร
ก็คือจะช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ลดความเครียดจากการเรียนหรือทำงาน
กระตุ้นให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬามากขึ้น
และเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน